ส่วนเกมโตโยต้าลีกครับนะครับในรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
การเจอกันของเมืองทองแล้วก็เชียงรายสุดท้ายนะครับเป็นเมืองทองที่คว้าแชมป์ไปได้ครับ
กระจายช่วยถ้วยแชมป์กันเลยนะครับในฤดูการนี้นะครับ
โดยการเจอกันครั้งนี้ของเมืองทองกับทางเชียงรายนะครับ
สุดท้ายแล้วธีรทรเนี่ยนะครับ จ่ายให้ทางธีรศิลป์
ยิงแต่ว่าบอลเข้าข้างตะข่ายนะครับ
เลี้ยงไปโดนทางอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแย่งไปได้
เกมที่แล้วก็ยิงจุดโทษนะครับให้ทีมเอาชนะด้วยนะครับ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับเมืองทองมาได้ประตู
ครับเฮเบอร์ตี้ปั่นฟรีคลิกแล้วชัดชัยปัดไป
เข้าทางของพิรพัฒน์โนชยานะครับมุมมันแทบไม่มีครับ
แต่ว่าความยอดเยี่ยมของพีรพัฒน์ก็ยิงยัดมุมแคบเข้าไปเลยครับ
เด็ดขาดมาก หนึ่งศูนย์ ครับเมืองทองนำในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังครับนาทีหกสิบธีรทรจ่ายทะลุช่องเลยครับ
ธีรสินหลุดเข้าไปยิง สองศูนย์ ครับ
เชียงรายก็ยังมีหนึ่งรายการนะครับ
คือเล่นเนี่ยก็ต้องใช้ผู้เล่นถ่ายเทกันพอสมควรเหมือนกันนะครับ
มีชิงเอฟเอคัพกับแบงคอกด้วยนะครับ
จากนั้นครับนาทีเจ็ดสิบเอ็ดเชียงรายเกือบจะไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองครับ
เปิดเข้าไปครับ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วเป็นปยพลผานิชกุล
โฉบเข้ามงแต่ว่าหลุดเสาสองออกไปครับ
อดีตผู้เล่นของเมืองทองเยอะมากนะครับที่เล่นอยู่กับเชียงราย
แล้วก็มีจังหวะที่เชียงรายเหลือสิบคนครับก่อนในเวลาหนึ่งนาที
เอเวอร์ตันไปตัดเกมชาริวชะปุยครับโดนหลังที่สองกลายเป็นใบแดง
จบเกมสกอร์เท่าเดิมครับเมืองทองชนะเชียงรายสอง

นอกจากนี้ครับจะเป็นตัวแทนสโมสรของไทย
ลงแข่งขันในรายการแม่โขงคลับแชมเป็นชิป

แล้วก็ได้รับรถยนต์โตต้าฟอร์จูเนอร์

รับรถกระบะโตต้าไฮลักซ์รีโว

เพราะว่าวันเสาร์นี้ที่สนามสุพัชลาศัย
จากเป็นถ้วยแชมป์ที่ต้องเดิมพันธุ์แล้ว